เรียกว่าเป็นการประเดิมใช้คำสั่งของคสชเลขที่ สามสิบ นี่นะคะ ตามมาตรา
ในการเอาผิดกับผู้ปกครองของนักเรียนช่างกลที่ก่อเหตุด้วย

ใช่แล้วก็เป็นเรื่องสืบเนื่องมาจากกรณีที่นักเรียนช่างกลได้ใช้ปืน
ยิงเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมา
จากดำเนินคดีกับเด็กแล้วสารก็ยังพิพากษาให้จำคุกผู้ปกครองด้วยนะคะ
เป็นคดีแรกของคอสชนี่แหละค่ะ
เป็นการกำกับดูแลปัญหานักเรียนนักเลง
ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยผู้เกาะเหตุไปดำเนินคดีแล้วนะคะ
เป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีสองคน
ทั้งคู่เป็นนักเรียนโรงเรียนอาชีวะชื่อดังแห่งหนึ่ง
ที่ร่วมกันใช้ปืนยิงเยาวชนหญิงจนเสียชีวิต
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกว่า
ตำรวจได้ดำเนินคดีกับผู้ปกครองของเยาวชนชายทั้งสองคน
ในฐานความผิดกระทำการบังคับขู่เข็นยุโยงส่งเสริมช่วยเหลือ
หรือสนับสนุนให้นักเรียนหรือนักศึกษา
ฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติตามมาตรา หกสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
อันเป็นเหตุให้นักเรียนหรือนักศึกษาไปก่อการทะเลาะวิวาท
หรือทำร้ายร่างกายผู้อื่นค่ะ
คำง่ายก็คือไม่ได้ดูแลใส่ใจบุตรหลานนะฮะ
แล้วก็ทำให้เกิดการก่อเหตุแบบนี้นะครับ
ก็ปล่อยประละเลยนะคะเพราะฉะนั้นศาลก็เอาผิดด้วยค่ะ
โดยสารจะพิพากษาให้จำคุกคนละหกเดือน

แต่ว่าผู้ปกครองรับสารภาพสารก็ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
คงเหลือจำคุกคนละสามเดือนปรับคนละสามหมื่นบาท
สำหรับการดำเนินคดีกับผู้ปกครองทั้งสองรายนี้
เรียกว่าเป็นคดีแรกตั้งแต่

ค่ะตั้งแต่คสชนั้นใช้มาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยนะคะ
ก็มีการฝากไปถึง
เยาวชนที่คิดจะก่อเหตุทะเลาะวิวาสด้วยนะคะว่า
ไม่ใช่แค่ตัวเองเท่านั้นที่ต้องรับโทษ
คำนึงถึงผู้ปกครองที่จะได้รับโทษตามกฎหมายด้วยนะคะ
และผู้ปกครองเองก็ต้องดูแลสอดส่องลูกหลาน
ถ้าหากว่าบุตรหลานยังไม่เลิกพฤติกรรมแบบนี้
ตัวเองก็จะต้องได้รับโทษด้วยเช่นกัน